กันมาหลายข่าวมีทั้งไปกินกันด้วยนะครับ

แต่ว่าข่าวนี้พาไปกินอีกแล้ว

ส่วนใหญ่จะต้องพาไปทานอะไรอร่อย
ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เขาบอกกันว่า
ขายกันมาอย่างยาวนานแล้วก็อร่อยมาก
แหมความอร่อยยาวนานของร้านนี้

โอ้โหเป็นความสวยระดับตำนานใช่ไหม
ทั้งสองคนนะมีความเป็นตำนานมาก
ยิ่งสวยยิ่งอยู่ยาวนาน
สวยพันปีหมื่นปีเลยคุณสองคนเนี่ย
อันนั้นเป็นฟอสซิลแล้วมั้งคะพันปี เหลือแต่โครงแล้วค่ะ

อย่าไปพูดถึงความสวยเลยไปพูดถึงความอร่อยกันดีกว่า
เพราะว่าความอร่อยที่ผมจะพาไปนะครับ

นั่นก็คือผัดหมี่กรอบโบราณนี่แหละ
ไปดูกันครับว่าอร่อยขนาดไหน
นี่ถ้าพูดถึงผัดไทยโบราณ

แต่ว่าที่จะพาไปทานก็คือผัดไทยหมี่กรอบแม่ละไม้นะครับ
เขาบอกว่าขายมานานกว่าเก้าสิบปี
ปัจจุบันเนี่ยนะครับรุ่นที่เขาขายอยู่เนี่ยเป็นรุ่นที่หกแล้วนะ

ใส่วิทยายุทธ์แห่งความอร่อย
แห่งการคนผัดไทยโบราณแบบนี้มานาน
เสียงกระทะด้วยปึ้งถึงจะอร่อยจริง
นี่เห็นไหมล่ะครับแล้วก็เวลาเสิร์ฟนะครับ
จะห่อใบตองส่งถึงมือลูกค้าเลยนะครับ
ไปถามกันหน่อยคนนี้คือพี่เกดนะครับ
เจ้าของร้านที่กำลังยืนผัดอยู่นี่แหละครับ
บอกว่าสูตรผัดไทยของย่าละไม้นะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นย่าแล้วว่าคนทำปัจจุบันก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะ
เขาบอกว่าสูตรของคุณย่าละไม้เนี่ย
ทุกคนในครอบครัวสามารถทำได้หมด
เพราะว่าคลุกคลีกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ

แน่นอนเมื่อก่อนอร่อยอย่างไร
เดี๋ยวนี้ก็ยังอร่อยแบบนั้นแหละครับ

จะเริ่มทำเปิดร้านตั้งแต่ในช่วงห้าโมงเย็นนะครับ
แล้วก็ขายไปเรื่อยเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
แต่คุณผู้ชมดูสิครับ

โอ้โหลูกค้าพาลูกเด็กเล็กแดง
มายืนรอกันเพียบแล้วล่ะครับ
ผัดกันจนตะคิวขึ้นมือเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โหรอกันบางคนสั่งเป็นสิบห่อนะ
ไม่ได้สั่งห่อเดียวเลย มายืนรอเนี่ยก็หิวรอไปแล้วครับสั่งทิ้งเอาไว้
ร้านเขาก็ทำเอาไว้รอนะครับแล้วก็เมนูเด็ดของที่ร้าน
ผัดไทยมีกรอบ ร้านนี้เขามีทีเด็ดตรงที่ใช้น้ำซอสสูตรโบราณ อืม
รสชาติไม่เหมือนใครไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนเพราะว่าไม่มีสูตรตายตัว
ฟังแล้วงงใช่ไหมเฮ้ย รสชาติมันน่าจะมีการผิดเพี้ยนไป บ้างนะ เออ นั่นน่ะสิ
แต่ว่าพี่เกดบอกว่านี่เป็นทีเด็ดของที่นี่เพราะว่าพี่เกดเขาจะทำในแต่ละวัน
รสชาติของวัตถุดิบที่ได้มามันจะต่างกัน บางวันน้ำตาลมันหวานมากก็มี ค่ะ ค่ะ
หรือบางวันน้ำตาลมันหวานน้อยก็มีเหมือนกันทีนี้เนี่ยตอนที่จะปรุงน้ำซอส
ก็ต้องค่อยปรุงไปค่อยชิมไปแสดงว่าลิ้นของพี่เกดนี่มาตรฐานสุด
นมากชิมปุ๊บรู้เลยว่าเอาล่ะได้แล้วรสชาติที่เราต้องการนะครับ
พอได้รสชาติที่กลมกล่อมถูกต้องตามสูตรแล้วเจ้าตัวน้ำซอสนี่แหละครับ
ก็จะเอาไปราดบนทุกชามเลยครับราดบนหมี่กรอบที่ผัดกับไข่และเต้าหู้
ใส่กุ้งสดให้เป็นตัวเป็นเป็นเพราะว่าความสดของมันนี่สุดยอดอยู่แล้ว
แม้ว่าร้านจะตั้งอยู่บนฟุตบาทเล็กที่มีเพียงโต๊ะหนึ่งตัว แล้วก็ไฟหนึ่งดวง ค่ะ

เรียกได้ว่าเป็นผัดไทยที่ผัดกันแทบไม่ได้พัก
ผมบอกเลยถูกต้องนะครับ
นูของที่ร้านก็มีทั้งผัดไทยโบราณ
แล้วก็ผัดไทยมีกรอบอย่างที่ผมบอกไป
แต่ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าจะซื้อกลับไปทานที่บ้าน
ทางร้านก็ต้องห่อใบตองให้
แบบนี้เห็นไหมใบตองมีประโยชน์อะคุณ
ราคาแพงไหมนะ
ราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าห่อละสี่สิบบาท
ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับความอร่อยไม่แพงจนเกินไป
แต่ว่าถ้าทานที่ร้านเฮ้ยลดให้สิบบาท

บาทเท่านั้นนะครับถ้าทานที่ร้าน
ส่วนผัดไทยเส้นกลางธรรมดาราคา สามสิบ บาท และพิเศษ สี่สิบ บาท
โอ้โหดีต่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมสุดแถม
ดีต่อใจแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปด้วยนะครับ
โถนี่ของเขาเนี่ย อันนี้ของเขาละไฮไลท์ของเขาละเนี่ย สุดยอด
ไม่รู้ว่าเขาปรุง เขาปรุงยังไงไม่รู้อะแต่รู้ว่ามันมีมีมีมะ
เปียกแน่แต่ว่าเขาปรุงของเขา กินตั้งแต่อายุ รุ่นน่ะสิบสี่ สิบห้าตอนนี้หกสิบสอง
มากี่รุ่นครับกินกันมากินมาทุกรุ่นเนี่ย
การผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวอะมันจะติดกระทะเพราะมันเป็นกระทะเหล็ก
ต้องวอร์มก่อนต้องเอาเอาเต้าหู้เอาไข่ลงไปทอดก่อน
จุดเด่นมันก็จะเป็นความพิถีพิถันเกี่ยวกับการทำอย่างเงี้ยค่ะ

เราจะไม่แบบพอเห็นคนเยอะเรารีบ

เราก็ ก็จะทำตามที่เราเคยทำ
มันถึงจะได้ได้ความอร่อยได้ความหอม
ผัดไทยโบราณยุคตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายค่ะ

แวะมาได้ที่ถนนวชิระปราการนะคะ ถนนสายล่างปากซอยคนป้อมค่าย
โมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง เนี่ย
เห็นไหมความอร่อยของร้านนี้นะครับ
ขนาดผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์
พี่แกยังต้องผัด แล้วก็ให้สัมภาษณ์ไปด้วยเลย

เพราะว่าถ้าเกิดหยุดผัดแล้วก็มาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
โอ้โหลูกค้าแถวนั้นมองกันตาเขียวปั๊ดเลยครับ
ผู้สื่อข่าวเราจะโดนมอง

ลูกค้าก็มองเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ

สังเกตง่ายใครไปเที่ยวชนบุรีก็อย่าลืมไป

อยู่ที่จังหวัดชนบุรีความอร่อยอยู่ที่นั่น

คุณผู้ชมบอกว่าอยากมีใบตองไว้ที่บ้านทำยังไงดี

หรือไม่ก็อันเชิญน้องใบตองไปก็ได้นะครับ